กระบะสีแดงนะลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนแต่งซิ่ง
ฝ่าไฟแดงครับไปชนรถจักรยานยนต์ที่ข้ามแยกมา
สัญญาณไฟของเขาโอ้โหแล้วทับร่างผู้บาดเจ็บ
ค่ะทับร่างผู้บาดเจ็บทับหนึ่งแล้วนะ
แล้วก็ลากมอเตอร์ไซค์ไปนู่นน่ะ ลากมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บไปด้วยครับ อืม
นี่เป็นช่วงที่รถกระบะสีแดงชนอัดนะฮะอย่างแรงเลย
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ตกนะ ตกไปกระแทกกับพื้นถนนส่วน รถคันก่อเหตุลากนะฮะ
ลากรถจักรยานยนต์นะครับโอ้โหติดไปกับหน้ารถเลยนั่นน่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพนะครับ รถคันก่อเหตุเนี่ยขับเร่งหนีไปอย่างเร็วเลย
โดยมีรถจักรยายนติดใต้ท้องไปด้วยถูไปประกายไฟมันก็ขึ้นนะสิ
ตามถ่ายรถคันที่ก่อเหตุ พบว่าเป็นรถกระบะสีแดง มีลายสติ๊กเกอร์แบบแต่งซิ่ง
นี่นี่นี่นี่นะฮะคาดว่าหนีไปนะใช้เส้นทางมุ่งหน้าสุสานช้างคลาน
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านแจ้งเบาะแสด้วย ล่าสุดไปที่แยกจุดเกิดเหตุนะครับ
ทีมข่าวไปนี่ฮะตรงนี้ที่เกิดเหตุคุณผู้ชมเพราะว่าประชาชนนะครับ
ก็ใช้เส้นทางกันตามปกติขณะที่ไฟจราจรที่สี่แยกก็ใช้งานได้
ไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไร ผู้ได้รับบาดเจ็บเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่า
เขาขี่มอเตอร์ไซค์จากตลาดจะกลับหอนะครับหอพักอะ
พอมาถึงสี่แยกรถกระบะคู่กรณีฝ่าไฟแดงมาชนเปรี้ยงเขาให้
ชนหนักชนแรงด้วย เข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งคงจะเบรกลงมาดูแล้วที่ไหนได้นู่น
ไปเลยดีนะไม่ทับร่างซ้ำฮะ
ตอนแรกชนแขนนี่รู้แล้วว่าแขนหักแต่คือชนเขาเขาไม่เขา
เหยียบคันเร่งเนอะเขาเร่งคันเร่งพอเขาเร่งคันเร่งเนี่ย
แล้วเอารถไปด้วยติดมอเตอร์ไซค์ไปด้วย ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่
จับกลุ่มรถกระบะคันดังกล่าวได้แล้วนะฮะ
เบื้องต้นก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์พบว่า
พบว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดฮะ
ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็จะดำเนินคดีต่อไปครับ